ปรากฏว่าก็ไปเจอรถเบียดบนท้องถนนค่ะลูกสาวอายุเจ็ดขวบร่วงลงจากรถ
แล้วก็ปรากฏว่ารถเมย์ที่วิ่งสวนมาเนี่ยทับร่างน้องเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่เนี่ยใจสลายเลยนะคะเมื่อเช้านี้เจ็ดโมงครึ่ง
ก็ไม่คิดว่าลูกจะไปไม่ถึงโรงเรียนนะคะไปส่งลูกตามปกติ
ตำรวจสภบางขุนเทียนค่ะไปที่จุดเกิดเหตุอยู่แถวแถวปากซอยกำนันแม้นห้าแขวงบางขุนเทียนค่ะ
เด็กหญิงอายุเจ็ดขวบค่ะร่างก็คือยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยค่ะ
แต่ว่าถูกล้อรถเมย์ทับศีรษะเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
แม่เล่าบอกว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องไปโรงเรียนตอนขี่ออกจากปากซอยกำลังจะเลี้ยวเนี่ย
เจอรถเก๋งคันหนึ่งเบียดจนรถเธอเนี่ยเสียหลักล้มแล้วน้องก็ร่วงลงจากรถ
จังหวะนั้นรถเมเล็กสายบางบอนบางแคร์เนี่ยวิ่งผ่านมาพอดีเนี่ยค่ะ
โอ้โห แล้วคุณผู้ชมดูคือน้องที่ซ้อนมาเนี่ยก็ร่วงลง
รถก็มาพอดีนะคะเหตุการณ์มันพอเหมาะพอเจาะ
น้องเนี่ยถูกล้อหลังของรถเมทับจนเสียชีวิตค่ะ กู้ภัยร่วมกตัญญู
ซึ่งกำลังไปทำงานและเห็นเหตุการณ์พอดีเนี่ยก็พยายามมาช่วยนะคะ
แล้วก็ยังขับตามรถเมคันนั้นไปด้วยจนรู้ว่าคนขับรถเมย์อายุหกสิบเอ็ดปี
ยืนยันบอกเขาไม่ได้หนีแต่เขามองไม่เห็นเขาไม่รู้จริงๆว่าทับคนตายค่ะ
ค่ะแล้วคราวนี้รถข้างหลังเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าไหลมาจนหนูเสียหลักเสียหลักล้มลงไปเอียงลงไปแล้วรถเมย์อะขับมาพอดีแล้วเหมือนกับ
หนูก็เอลงไปตอนที่เป็นช่องของรถเมล์ตรงหลังน่าจะล้อหน้ากับล้อหลังแล้วลูกหนูก็ตกลงไปตรงนั้นแล้วคราวนี้ล้อรถรถเมล์ไม่หยุดล้อมันอยู่ประมาณช่วงนี้ ของของลูกแล้วแล้วก็ทับ
อ่าเนี่ยค่ะคือคือในเหตุการณ์นี้มันมีรถอยู่สองคัน
ทั้งรถเก๋งที่เบียดแล้วก็รถเมย์ที่ไปทับร่างน้องจนน้องเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้คือคนขับรถเมย์ค่ะคุณลุงทองชัยนะคะอายุหกสิบสองปี
บอกตอนนั้นผู้โดยสารเต็มรถเลยแล้วเขาขับมาถึงตรงนี้
ก็มองกระจกข้างก็เห็นรถของแม่เด็กล้มอยู่
คิดว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุที่มาจากตัวเขา
เขาก็ขับผ่านไปประมาณป้ายรถเมย์หนึ่งมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
บอกลุงอะขับทับเด็กก็เลยถามผู้โดยสารในรถ
กระเป๋ารถเมย์ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน
บอกไม่ได้ขับไม่ได้ขับทับใครเขาก็เลยขับส่งผู้โดยสารต่อ
จนช่วงสายเนี่ยค่ะถูกเชิญตัวไปให้ปากคำ
ซึ่งลุงทองชัยยังยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่ได้หนี
ที่เขาขับไปต่อเนี่ยเขาไม่รู้จริง
ถ้ารู้ก็คงลงไปดูอย่างแน่นอน
ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
แต่รถผมไม่ติดเท่าไหร่ผมก็ติดอยู่แต่ว่าไม่ติดเท่าไหร่ก็วิ่งไปถนน
กับรถรถเก๋งสีฟ้าจอดข้างหลัง นึกว่านึกว่ามันรถรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถเก๋งอันสีฟ้าที่มันอยู่ข้างหลังผมนี้เออ เบื้องต้นครอบครัวเขาอะเข้าใจแหละมันเป็นอุบัติเหตุเนาะ แต่ทีนี้คือเขาเขาอาจจะเข้าใจว่าอุ้ยเราขับแล้วหนีชนแล้วหนี ลุงลุงอยากบอกอะไรกับ ครอบครัวเขาหรืออยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงยัง ไง บ้างเออ มันไม่ ได้หนี เออ เออ ก็ ก็ ลุงไม่ได้หนีลุง
ไม่รู้ไม่เห็นจริงก็เสียความจิตใจคือคือว่า
เดี๋ยวบนท้องถนนเนี่ยกล้องวงจรปิดก็น่าจะให้คำตอบได้นะคะตำรวจจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าตก
ลงแล้วมีใครเกี่ยวข้องบ้างแล้วใครคือต้นเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์สลดที่เกิด
ขึ้นนี้นะคะก็จะเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวนและดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ